ใครที่ชอบเติมน้ำมันแล้วก็ใช้บัตรเครดิตบัตรเดบิตในการรูดเติมไม่ได้จ่ายเงินสด
คุณต้องเช็คนะคะหันไปดูที่จอด้วยว่าเงินที่เติมไปเนี่ยมันกี่บาท
แล้วจำนวนเงินที่เขารูดไปเนี่ยมันกี่บาท
เพราะมันมีเด็กปั๊มซึ่งเป็นธอมคนหนึ่งค่ะมีคนใช้บริการเขาไปถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะ
ชอบรูดเกินคือบางคนไม่ได้ตรวจสอบไงคะว่าเติมไปเท่าไหร่
สมมติเติม เก้าร้อย รูดพันหนึ่งเติม แปดร้อย รูดพันหนึ่งแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมไปดูคลิปกัน วันนี้เติมน้ำมันเก้าร้อยบาทเดี๋ยวเรามาคอยดูบิลกัน ว่าจะรูดมาได้เท่าไหร่ จริงๆด้วยครับน้องเขารูดเกินจริงๆ
ครับ ดูดิครับว่าเท่าไหร่ ไปรูดมา อ้าว
ใหม่เลยครับ ยกเลิกอันเก่าด้วยนะครับ จำหน้าไว้นะครับ ว่าน้องคนนี้เป็นคนรูดเกินทุกครั้งครับ เดี๋ยวผมจะลงเฟซให้ครับ คุณทำหลายครั้งแล้ว คน เกินทุกครั้งครับ ครับครับ ได้ครับ หลายครั้งหนู ไม่ได้รูดเกินครับ
น้องในบริษัทมาบอกว่าคนที่เป็นทอม นี้เราเราเองเราเราก็เคย
รู้จักกันเคยคุยกันมาก่อนแต่ก็ไม่ควรทำ ให้ทุกคน
ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าคุณยกเลิกหรือไม่ยกเลิกแต่คุณมีเจตนาที่ไม่ดีไง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวจะคุยกันในกับกับเจ้าของปั๊มครับ เนี่ยค่ะรุนแรงเหมือนกันนะ ตายแล้วคุณอรัชพรนี่ฉันโดนไปบ้างหรือเปล่าเนี่ย ไม่เคยเช็คเลย คุณเช็คหรือเปล่า ต้องเช็คนะดิฉันจะดูทุกครั้งเหมือนกันเงินมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดค่ะคุณโรสรินคะ คลิปนี้ถูกเผยแพร่ผ่านเพจที่นี่บางพลีนะคะแชร์พฤติกรรมเด็กปั๊มระบุข้อความบอกว่าเตือนภัยเติมน้ำมันต้องเช็คให้ดีทุกครั้งคลิปปั๊มแถวบางบ่อสมุทรปราการหนุ่มพนักงานขับรถบริษัทอัดคลิป
แฉพฤติกรรมสาวธอมพนักงานปั๊มน้ำมัน
และแอบรูดบัตรเกินวงเงินที่เติมจริง

ครั้งนี้เลยตั้งใจอัดคลิปรอเลย
ทำเหมือนคนอื่นที่โดนมาเลย
ก็คือเติมเก้าร้อยรูดพันหนึ่ง

บริษัทปตทบริหารธุรกิจค้าปลีก

เป็นความผิดส่วนบุคคลของพนักงาน
ก็ยินดีจะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดให้กับผู้เสียหาย

ให้ความสำคัญในเรื่องความซื่อสัตว์สุจริตนะ
และจะพยายามป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก

ตกลงรูดเกินแล้วเงินมันเข้าเด็กปั๊มได้จริงเหรอคะ

มันมีกระบวนการวิธีการของมันเคยถามเหมือนกัน

มันจะมีตอนตอนเคลียร์บินตอนปิดปั๊มอะนะ
ถ้าเกิดว่าเงินมันเกินมามันก็ดึงออกไป

หันไปมองเลยค่ะเออกี่บาทจุดทศนิยมอะไรยังไง

มันมีแจ้งได้ไงว่าบัตรถูกรูดไปกี่บาท
มันอันเลิศขึ้นมาใช่ไหม